รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะลงพื้นที่พร้อมคณะไปที่จังหวัดพิจิตรค่ะ
เพื่อระดมสมองเพื่อหาทางแก้ไข ราคาข้าวที่ตกต่ำ
ทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะคะ ติดตามรายงานจากคุณธิตภาสิริพิพัฒน์ค่ะ
นางอภิรดีตันตราภรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ลงพื้นที่พบปะเกษตรกรที่อำเภอบางมูลนาคจังหวัดพิจิตร
เพื่อรับฟังปัญหาและพูดคุยให้ความมั่นใจเกี่ยวกับมาตรการแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำ
ทั้งการจำนำยุ้งฉางและให้เงินช่วยเหลือปรับปรุงคุณภาพข้าว
โดยยืนยันว่ามาตรการช่วยเหลือชาวนาที่ออกมามีหลักเกณฑ์ครอบคลุมอยู่แล้ว
ส่วนกรณีคณะกรรมการสมาคมโรงสีข้าวลาออก
ยืนยันว่าไม่มีแรงกดดันและไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลอย่างแน่นอน
ในส่วนของกระทรวงพาณิชย์เตรียมส่งเจ้าหน้าที่ออกสุ่มตรวจโรงสีให้เข้มงวดขึ้น
ย้ำว่าผู้รับซื้อข้าวต้องมีเครื่องวัดความชื้นและเครื่องชั่งที่แม่นยำถูกต้อง
หากตุกติกและเอาเปรียบเกษตรกร เตรียมดำเนินคดีตามกฎหมาย
เรื่องของเงินที่จะช่วยในการพัฒนาปรับปรุง หลังจากการเก็บเกี่ยวจำนวน สองพัน บาท
ซึ่งผู้ที่ปลูกข้าวหอมในจังหวัดพิจิตรเนี่ยจะได้รับ ความช่วยเหลือตรงส่วนนี้ด้วยเนี่ยนะคะ
เรายังมีมาตรการทางด้านการตลาดที่กระทรวงพาณิชย์จะนำผู้ซื้อจาก สิบห้า ประเทศ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าราย
เข้ามาพบผู้ขายโดยตรงนะคะว่าโรงสีหรือว่า ผู้รับซื้อเนี่ย
ต้องมีเรื่องเครื่องชั่งแล้วก็เครื่องวัดความชื้นที่แม่นยำถูกต้องนะคะ
ทางกระทรวงพาณิชย์จะออกตรวจสอบ เข้มงวดนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเครื่องชั่ง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวกับเกษตรกรด้วยว่า
เตรียมการติดต่อซื้อขายข้าวกับผู้ซื้อจากต่างประเทศทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย
โดยคาดว่าจะสามารถทราบยอดสั่งซื้อในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้
โดยเฉพาะกลุ่มผู้บริโภคจากจีน
ซึ่งมีความต้องการข้าวจำนวนมากในเทศกาลตรุษจีน
หากมาตรการนี้เป็นไปตามการคาดการณ์
จะส่งผลให้ราคาข้าวขยับสูงขึ้น
จึงขอให้เกษตรกรมั่นใจในการแก้ไขปัญหาของรัฐบาล

ตัวแทนของเกษตรกรในอำเภอบางมูลนาก
ขอบคุณรัฐบาลที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
แต่ก็กังวลว่าจะไม่ได้ราคาข้าว
ตามที่หลายฝ่ายคาดการไว้ ราคาข้าวมันคล้ายๆว่าต้นทุนการผลิตมัน สี่พัน กว่าเนี่ยนะ ต้นทุนการผลิตมัน สี่พัน กว่า แต่ตอนนี้หน้าโรงสีมัน หกพัน หกพัน กว่าบาท เมื่อมาคูณต้นทุนการผลิตแล้วชาวนาไม่เหลือเลย ขาดทุน เงินจะส่งให้ลูกเรียนไอ้เสื้อ
จำนำโครงการจำนำข้าว มันเหมือนจุดไฟไหม้ฟาง เปิดไปนะฮะ
แต่ว่า พอไฟมอด ก็หมด
แต่พอมาเจอเขาไม่ได้สร้างภูมิคุ้มกันไว้เกษตรกรไง
มันถึงได้มีอย่างนี้กันออกมา
ถ้าโครงการจำนำข้าวดีคุณต้องวางภูมิคุ้มกันให้เขาด้วย
มีมาตรการออกมาคุ้มกันให้เขา
ว่าเขาอีกปีข้างหน้าอีก สามสี่ ปี ห้า ปี หก ปีเนี่ยโครงการนี้ยังอยู่กับเขาตลอด
เกษตรกรยังมองว่าหนทางบรรเทาความเดือดร้อนของชาวนาที่ดีและยั่งยืนที่สุด
คือการสนับสนุนให้ชาวนารวมกลุ่มทำนาแปลงใหญ่เพื่อลดต้นทุน
และสนับสนุนให้ปลูกข้าวอินทรีย์ที่ได้ราคาหลังแปรรูปสูงถึงตันละ หกหมื่น บาท